คนนี้บอกเลยว่าสัญญากับวิกน้อยศรีเนี่ยเขาหมดลงแล้ว
พัฒน์นั่นเองนะคะน้องชายคนเล็กของบ้านฉัดบริรักษ์ค่ะ
รวมไปถึงนะคะเพื่อนซีคนสนิทอย่างคุณเช้านี่นะคะ

เขาก็ดูสนิทกันแต่ชาวเนี่ยเปิดตัวว่าคบกับก้าวสุภาษารา
และเพื่อนสนิทอย่างพัฒน์เนี่ยจะรู้ซึ้งอะไรหรือเปล่
คืออย่างนี้มันมีคนบอกว่าชาวกับพัฒน์ตัวติดกันตลอด

ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวแซวกันด้วยว่าคู่นี้เกินเพื่อนหรือเปล่า
แล้วพอตอนนี้ชาวเปิดตัวคบกับก้าว
จะรู้สึกยังไงแล้วรู้เรื่องรู้ราวกับเขาหรือเปล่า

เฮ้ย จริงเหรอ?

แล้วเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แนวทางการทำงานมันก็มีแบบหลากหลายอะไร

ได้หลายกว้างได้หลายอย่างอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ดีออกมาหาประสบการณ์ด้วย

มันจะมีสเกลของความที่เราก็ไม่ได้ถาม

ถ้าเขาอยากเล่าเดี๋ยวเขาคงเล่าเอง

ว่าไม่รู้จริงไม่เคยคุยกันเรื่องนี้
แต่แบบคนก็จะคิดว่ารู้แน่แต่แบบไม่ยอมบอก

ด้วยทำงานกันยุ่งผมก็ทำงานด้วยอะไรอย่างนี้ครับ